มีเหตุการณ์ที่ฉะเชิงเซานะฮะกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยยกพวกตีกัน
แม่งานเทศกาลอาหารของดีสี่ภาค ค่ะกะจะไปกินของอร่อยเลย
ดูชื่องานอย่างนี้แล้วมันยังไปตีกันอีกนะฮะ
สองสถาบันก็ยุ่งแล้วนะครับนี่สามสถาบันนะครับที่ไล่ตีกันครับ
นี่ฮะซ้ายขวาหน้าหลังมากันแบบมั่วไปหมด ดูสิ วิ่งไล่กันตีกันนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่กล้องวงจรปิดของร้านค้าริมถนนเนี่ยจับภาพไว้ได้นะฮะ
นี่ฝั่งนี้วิ่งนี่ฝั่งนู้นก็วิ่งมา โอ้โห สามสถาบันนะ ค่ะ
เลยไม่รู้ว่าใคร ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนใครไล่ใครใครเป็นอริกับใคร
ทำไมไม่เข้างานแล้วก็ไปหาของกินอร่อยคะอาหาร ของดี สี่ภาคเนี่ยมาไล่ตีกันทำไมเนี่ย นั่น น่ะสิ
ได้ยินชื่อนี่ก็อยากจะไปแล้วเนี่ยอยากจะไปกินอาหารแล้วเออพวกนี้มาตีกัน
มันก็แปลกนะ งานเทศกาลอาหารของดีสี่ภาคนะครับทุกผู้ชมครับ
อยู่ที่ บริเวณสนามมวยนานาชาติ ถนนเทพคุณากรตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจันทระ
จังหวัดฉะเชิงเศร้านะครับนี่ฮะสุดท้ายเนี่ยที่ไล่ตีกันไปเนี่ยนะฮะ
มีมีดฟันด้วยนะ มีระเบิดปิงปองใส่ปลาใส่กันด้วย
สะเก็ดระเบิดเจ็บด้วยถูกมีดฟันบาดเจ็บด้วย แน่นอนว่ามีคนเจ็บ
ก็ต้องพาไปส่งโรงพยาบาล พาไปส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร ค่ะ
กลุ่มนักเรียนช่างพวกนี้ ไปดักเจอกันที่โรงพยาบาลอีก
ตามสูตรเลย แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขารู้ทันนะฮะ
ก็เลยเอากำลังมากระจายอยู่รอบโรงพยาบาลพุทธโสธรเพื่อรอระงับเหตุเลย
นี่เป็นห่วงเพื่อนเห็นไหม ไม่อยากให้เพื่อนเจ็บนี่ต้องอย่าไปไล่ตีกันนะ
พอเพื่อนเจ็บพามาโรงพยาบาลนี่มาเจอหน้าโรงพยาบาลอีก
เดือดร้อนวุ่นวายเจ้าหน้าที่กันอีก
นี่คืนที่ผ่านมานะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ยนะฮะ
ที่พื้นที่จัดงานนะครับสนามมวยนานาชาติ
ได้คุยกับเจ้าของร้านที่อยู่ภายในงาน
บอกเมื่อคืนนี้นักเรียนสถาบันไหนก็ไม่รู้ฮะสองสามสถาบันเนี่ย
มานั่งกินข้าวกันแถวนี้ ทีแรกมากลุ่มเดียวยี่สิบกว่าคน นะ
หลังจากนั้นพอกลุ่มนี้ลุกออกไป มีเสียงระเบิดดังตู้มขึ้นมาเป็นระเบิดปิงปอง
ก็วิ่งหนีวิ่งหาที่หลบกันแล้วก็มีอีกกลุ่มสองกลุ่ม
วิ่งเข้ามาไล่ตีกันจนไม่รู้ว่าโรงเรียนไหนเป็นโรงเรียนไหน
แต่ว่าแต่ละฝั่งเนี่ยสามสถาบันเนี่ยทุกฝั่งล้วนอาวุธครบมือ
ล่าสุดทางตำรวจฉะเชิงเซานะครับ
บอกว่าได้สั่งการให้มีการเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีแล้วนะครับ
ช่วงนี้มีนักเรียนช่างไล่ตีกันทุกวันเลยตำรวจฉะเชิงเซาบอก

ทุกวันเลย เลยประสานไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเซาแล้ว
ต้องขอกำลังทหารกับฝ่ายปกครองเนี่ยมาช่วยกันลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
แล้วถ้าจับได้จะส่งเข้าไปอบรมนะเอาไปกักตัวที่ค่ายทหาร
เพื่อปรับทัศนคติและปรับพฤติกรรม ตีกันทุกวันที่ฉะเชิงเทรา อืม